ส่วนในช่วงแรกไปดูเรื่องของกิจกรรมน่ารักของเรา
บรรดานักเรียนทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยกันเลย
เรื่องของการเลือกประธานนักเรียนเนี่ย
ช่วงนี้ยังไม่ได้เลือกตั้งนี่ แต่เราก็เลือกประธานนักเรียนได้นะ เลือกตั้งประธานนักเรียน ไอ้ เลือกตั้งเขายังไม่เลือกกันยังเขาจัดการให้เรียบร้อยก่อน ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนั้น แต่เราพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้ง ยัง เลือกตั้งประธานนักเรียนนะ ยังไม่ได้เลือกตั้งเนี่ย ไอ้พูดดีๆพูดดี

มีการหาสงหาเสียงแล้วก็มีการตั้งพักขึ้นมามีการคิดโซโลแกนขึ้นมานะ
เพราะฉะนั้น ค่ะเอ้ยตกใจ เจ็บไหม เจ็บ ทำอะไรไม่ปรึกษา หาเสียงกันเลยดีกว่า

ประธานสภา

ถามเนี่ยมันจะเสียใจกันเปล่านะ

เดี๋ยวผมขอนำเสนอก่อนเลยกัน
มีเรากันอยู่สองคนแฟร์แมน

คนแรกครับนี่เบอร์หนึ่งผมเอง

ชื่อพักเพื่อเธอ
นี่นโยบายสำคัญเลยนะฮะ

เพราะทุกคำตอบก็คือเธอนะจ๊ะ
โหไม่ธรรมดา
ยงกันไปเลย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ยกเลิกทำข้อสอบ ครับ

เพราะต่อไปนี้ทุกคำตอบนั้นคือเธอ

ใช่แล้วครับ ใช่ไหมคะคุณชนะหาเสียงไปแล้ว
ดิฉันขอขายของบ้าง
คุณดิฉันก็อยากจะขายบ้างเหมือนกัน

พักเบอร์สามจ้ามาดูกันหน่อยว่าพักดิฉันคืออะไร

คำว่ารักนี่เป็นยังไงคุณค่ะดิฉันก็ไม่ยอมสโลแก
นโยบายของดิฉันที่อยากจะให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เลือก

อยากเก่งต้องขยันถ้าอยากไปถึงฝันเลือกที่ฉันนะคะขอบคุณค่ะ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

เกิดจากการใช้ตัวย่อรวมกัน นี่ชื่อของเขามีที่มา ที่ไป คือพักพักสายตาแล้วก็ มีความรู้แล้วก็ วิชา เติบโตมาด้วยกันก็ต้องการให้ทุกคนนั้นเติบโตมีความรู้มีวิชาไปด้วยกัน อา อ๋อเห รอ อืม อืมอืม
ส่วนนี้เบอร์สี่ครับพรรคภูมิโพระดก ชื่อนี่นะ คิดได้ยังไงอ้าวเขาบอกว่าพร้อมจะทำงานหนักเพื่อให้ทุกคนนั้นได้มีความสุข โอ้โห ภูมิโพระดก
เรื่องวัยเด็ก เรื่องวัยเด็กสมัยนี้เอ้าน้องนะครับเขาได้ปล่อยโปสเตอร์เหล่านี้นะทางเพจก็ได้รับความสนใจอย่างมาก
เขาบอกว่าทุกวันนี้นะครับเด็กทุกคนก็เล่นโซเชียลกันหมดแล้ว

แล้วก็ที่สำคัญนะครับทางโลกโซเชียลแบบนี้เนี่ย

แล้วก็กระจายถึงเด็กได้อย่างรวดเร็ว

แล้วการหาเสียงแบบนี้นี่คือภาพบรรยากาศในการหาเสียงนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการลงคะแนนกันนะครับ

สำหรับการเลือกประธานนักเรียนของโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี
วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้

ก็ทำอะไรสร้างสรรค์มีหัวคิดดี
โดยเฉพาะโรงเรียนนี้เฉลิมขวัญสตรี
หลายโรงเรียนก็มีการเลือกตั้ง
มีการแบบว่าตั้งพักมาหาเสียง
มีนโยบายที่มันเรียกได้ว่าร้าวใจ
ให้แบบพี่น้องในโรงเรียนเนี่ย

เพราะว่าโรงเรียนเขาก็จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้น
เพื่อที่จะให้นักเรียนมีภาวะผู้นำด้วย
มีการกล้าแสดงออกใช่แล้วก็ใช้ระบบของประชาธิปไตย
ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ปลุกจิตสำนึกกันไป
รู้จักเป็นอย่างดีเลยตอนเด็กเนี่ยนะครับ
ถ้าโรงเรียนนี้เขามีกิจกรรมกีฬาสีเมื่อไหร่เนี่ย

พอเฉลิมขวัญสตรีเขามีกีฬาสีปั๊บเนี่ยนะ

เขาไม่เอาหนังกะติ๊กยิงตาคุณก็ดีเท่าไหร่แล้ว
เขาไม่ไล่นะแต่เขาให้รอปภให้รอปภมายืนคุมอาการ
ให้มายืนคุมอย่าให้เข้ามาในโรงเรียน
เป็นเด็กอย่างนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อย

เออก็ไปเชียร์กีฬาไม่ได้ไปดูเชลิดเดอร์